อีกหนึ่งคนเราจะใช้คำว่าอีกหนึ่งตัวละครได้ไหมที่มาเกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ก็คือคุณแต๊งพงศกรเป็นอดีตคนรักของคุณแตงโมนะคะ
ก่อนหน้านี้พยายามเดินหน้าทวงถามหาความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม
แล้วก็ถูกขู่มาเรื่อย
ก่อนหน้านี้โดนส่งมีดขู่ใช่ไหมคะ

ขู่คุณแต๊งพงศกรแล้วดูสิคะเขียนว่าอะไร
แต๊งถ้ามึงไม่อยากตาย
มึงหยุดยุ่งกับคดีแตงโมซะนะ

ก่อนที่มึงจะรับประทานลูกปืนกู

เป็นแอคเคาน์จริงหรือเป็นแอคเคาน์หลุม

เสียแป๊บสายเถื่อนนะคะคุณแต๊งทำยังไงล่ะคะ
นี่ตอบกลับไปไหมครับพี่
ตอบกลับไปว่าครับพี่แป๊บบอกดีก็ได้
จองคิวดูดวงไหมครับพี่
อันนี้คือกวนใช่ไหมรับดูดวงด้วย รับดูดวงด้วย
แคปชั่นอีอย่างวะเนี่ย
ตั้งแต่เข้ามาตั้งข้อสังเกต
เรื่องของการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยนะ
คุณแต๊งบอกว่าโดนทุกวันเลย

มีใครไม่รู้ส่งมีดไปขู่ที่บ้าน

นอกจากเสียแป๊บสายเถื่อนแล้วยังมีอีกหนึ่งแอคเคาน์นะคะใช้ชื่อว่า
นี่ค่ะดูนะคะเขาเขียนว่าอะไรเขียนว่า
ถ้าไม่อยากตายอย่างหมาข้างถนนมึงหยุดยุ่งกับคดีแตงโมซะนะ
คราวนี้กูจะไม่แค่ส่งมีดไปเฉยนะแต่กูจะเอาลูกปืนไปยิงกระบานมึง

เนอะนี่ยังไม่หมดยังไม่หมดมีอีกค่ะ
มีแอคเคาน์หนึ่งนี่อะไรล่ะ

ป้อมไหน ป้อมไหนก่อนไม่ใช่ป้อมนั้นแน่ ครับ

นี่ส่งว่าอะไรอะเสียป้อมขอดูหน่อยได้ไหม
ซ่ามากระวังลูกปืนนะมึง อ๋อ มาเถอะกลัวจังเลย
ส่งอะไรมาด้วยอะ นั่นรูปลูกเหรอรูปเด็กเหรอ
รูปเด็กกำลังหัดคว่ำไหม
นะคะ เออ ถามคุณแต๊งหน่อยคุณแต๊งเป็นยังไงบ้าง
โดนขู่ฆ่ารายวันแบบนี้คุณแต๊งบอกว่าอ๋อ
คือแรกเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยมาด่าก่อนตอนหลังก็เอาละ

มีคนแนะนำเยอะบอกว่าให้ไปแจ้งความนะคะ

เชื่อว่าน่าจะเป็นพวกเกลียนคีย์บอร์ดเท่านั้นค่ะ อืม
แจ้งความเอ่ยควรจะไปฟ้องกลับผมบอกก่อนเลยว่าไม่ไม่ไม่ไปฟ้องครับ
ไม่นิยมฟ้องเพราะว่าฟ้องไปเราเสียเวลานะครับเสียเวลาทำมาหากินถามว่าให้ค่าไหมคืออยากออกข่าวอยากออกทีวีอย่างนี้หรือเปล่าก็เลย ไม่ฟ้องเสียเวลาทำมาหากินนะคะ
คุณแต๊งบอกว่า ถึงจะขู่นะแต่ว่าโดยส่วนตัวของ ความรู้สึก

คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมต่อไปนะคะ
ไม่ได้กดดันอะไรนะคะแต่อยากให้คนที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม
ทำงานแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ช่วยคลี่คลายคดีนี้

แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่มาให้กำลังใจด้วยนะคะ
หรือรูปลูกของคุณแตงหรือเปล่าเด็กเมื่อสักครู่
นั่นน่ะสิโอ้นี่ถึงขนาดไปเซฟรูปลูกของคุณแต๊งมาเลย
ไม่ได้นะอย่างนี้นี่คือแจ้งความได้เลยนะคะ